พาคุณแม่ไปที่วัดแห่งนี้กันหน่อยนะคะ
สำหรับวัดสว่างอารมณ์อยู่ที่จังหวัด

มีพระพิสุแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้น
เขาร่วมกันปรับภูมิทัศน์วัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ด้วยการวาดกำแพงวัดให้สวยสดงดงามมากจริง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ดึงดูดให้คนเข้าวัดสว่างอารมณ์
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ
นั่นก็คือความสวยงามจากภาพวาดบนกำแพงที่เราเห็นอยู่นี้นั่นเอง
สร้างสรรค์ขึ้นจากฝีมือชาวบ้านและพระเลยนะคะคุณผู้ชม
ร่วมกันวาดภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติภาพนรกสวรรค์
สัตว์ป่าหิมพานในตำนานพระพุทธเจ้า
สัตว์โลกล้านปีแล้วก็อีกหลายต่อหลายภาพเลยค่ะ
ทั่วกำแพงสาลาวิหารรวมไปถึงศูนย์เด็กเล็กในวัดแห่งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งดูแล้วทำให้เกิดความคิดเหมือนเป็นการสอนให้ปฏิบัติไปด้วยภาพวาดนั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นหมีแพนด้ากินไผ่
ก็น่ารักดีเป็นเรื่องราวคำสอนต่างนะคะ
พระมหาจุมพลศรีหาพโลค่ะพระเลขาของพระครูกาลยาโนภาสนะคะ
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เนี่ยเขาบอกว่า
ภาพวาดเหล่านี้เขียนขึ้นโดยฝีมือศิลปินพื้นบ้านชาวตำบลสว่างอารมณ์เลยนะคะ
ทำขึ้นตามเจตนารมณ์ของท่านเจ้าอาวาส
เพื่อบ่งบอกเรื่องธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า
ตลอดจนเรื่องของบาปบุญคุณโทษค่ะ
มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้
เยาวชนเนี่ยได้เข้ามาดูครับว่า
ได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้และดูเป็นตัวอย่าง
ดึงละออนเนี่ยเข้ามาแอววัดเข้ามาพอวัด
คือวัดเนี่ยไม่ได้มีแค่ วิหารโบสถ์
หรือว่าสิ่งก่อสร้างที่มันดูทั่วไป
แต่ว่ามันยังมีความงดงาม มีเสน่ห์ดึงดูดให้เยาวชนเข้ามา
รวมถึงยังสื่อให้เห็นถึง แรงศรัทธาของชาวบ้านที่
ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง
วัดวาอารามเนี่ยให้งดงาม
ศึกษาเรียนรู้ได้มา อ่าแสวงหา อ่าศีลธรรม มาแสวงหาปัญญามา ศึกษากับภาค

คุณผู้ชมทางวัดเนี่ยยังได้มีการร่วมกับชาวบ้าน
ปรับภูมิทัศน์วัดใหม่ค่ะ
ทำให้เด็กแล้วก็เยาวชนรวมไปถึงบรรดานนักท่องเที่ยว
เข้าไปไหว้พระแล้วก็ได้ชื่นชมความสวยงาม
ภายในบริเวณวัดกันด้วยนี่
เป็นการดึงดูดให้เยาวชนเนี่ย
เข้าวัดทำบุญกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ

เป็นฝีมือของศิลปินแบบชาวบ้านพื้นบ้านของแถวนั้นเลยจริง
แต่ว่าฝีไม้ลายมือ ผมชอบผ้าแพนด้านี่แหละ
คุณชอบกินไผ่ไง

เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง อันนั้นย่าอ่อนหรือเปล่าที่คุณกิน